ค่ะมาดูคดีอีกหนึ่งคดีที่คุณผู้ชมให้ความสนใจกันนะคะ
เรื่องของคุณนายดาวค่ะคุณนายดาวที่เป็นเจ้าของคดีอื้อเฉา
อ้างนะคะนักการเมืองนะคะอ้างบุคคลระดับสูงในรัฐบาล
อ้างเป็นภรรยาสอสอไปหลอกผู้เสียหายเสียเงินหลายแสนเลย
ทีเดียวผู้เสียหายก็มีจำนวนมากด้วยนะคะวันนี้นะคะ
ตำรวจนครศรีธรรมราชคุมตัวไปแล้วค่ะไปขออำนาจศาลฝากขัง
แล้วคัดค้านการประกันตัวด้วยเจ้าตัวยังยืนกรานปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะคะ
นางสาวอายาภาอิสริยาถากูลหรือที่เขาเรียกกันคุณนายดาวเนี่ยนะคะ
วันที่สิบหกธันวาคมข้อหาช่อกงไปจับกลุ่ม
ตอนที่ไปออกรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้ก็เป็นคดีอื้อเฉาเลยนะคะ
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชรับตัวไปแล้วนะคะ
ไปดำเนินคดีต่อคุมตัวเข้าห้องขังทันที
เมื่อเช้ายังมีการจ่ายเงินสั่งซื้อข้าวแล้วก็น้ำ
เลี้ยงผู้ต้องขังห้องเดียวกันถึงสิบชุดนะคุณนัทพงศ

จากนั้นพนักงานสอบสวนก็สอบปากคำเพิ่มเติมนานกว่าสองชั่วโมงนะคะ
มีทนายความส่วนตัวนั่งร่วมสอบปากคำด้วย
แล้วก็คุมตัวออกจากห้องสอบสวนไปเข้าห้องขังอีกครั้งหนึ่ง
ผู้สื่อข่าวบอกคุณนายดาวยังมีสีหน้ายิ้มแย้มตลอดเวลา
แล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองกับผู้สื่อข่าว

พร้อมจะแฉคนที่อยู่เบื้องหลังในคดีนี้ด้วยค่ะ
ดาวพี่ถามหน่อย ตอนนี้เราอยากจะพูดอะไรไหม พูดตอน อยากพูดเยอะค่ะ กังวลไหมคะ ไม่
กังวลค่ะไม่กังวลเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดเดียวเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอกันแล้วค่ะ กลัวจะได้ไม่กลัวกลัวไหมจะได้ไม่กลับ
กันตัว ไม่กลัวค่ะอุ้ย ไม่กลัวค่ะเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้มีความผิดค่ะ เออเรายังยืนยันว่าเราไม่ผิดใช่ไหมน้องดาว
บอกว่าที่เราบอกว่าเขาพยายามที่จะทำร้ายเรา

เดี๋ยวขอขอยื่นหลักฐานทุกอย่างที่ในชั้นศาลนะคะ

ไม่กลัวค่ะเพราะว่าไม่เคยอ้างถึงท่านอยู่แล้วค่ะ

ถูกต้องค่ะคนที่อ้างก็ต้องรับผิดชอบค่ะ

บิ๊กป้อมก็ไม่เคยอ้างไม่เคยอ้างใคร
ตำรวจคุมตัวไปฝากขังผลัดแรกต่อสารแขวงนครศรีธรรมราช
แล้วก็ยื่นคัดค้านการประกันตัวในชั้นศาลนะคะ
คือเขาบอกมีกลุ่มผู้เสียหายบางคนไปรอที่ศาล
เพื่อที่จะคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
ซึ่งก็แล้วแต่ดุลยพินิษฐ์ของศาลว่าจะให้ประกันหรือเปล่านะคะ
ทีมข่าวได้ไปเจอกับหนึ่งในผู้เสียหายที่ชื่อเล่นเหมือนคุณนายดาว

ชื่อไปแอบอ้างให้ได้รับความเสียหายให้คนเข้าใจผิดนะคะ
เธอยืนยันว่าคุณนายดาวคนนี้เคยพูดว่าเป็นภรรยาสอสอจริง
และอ้างว่าต้องเลิกกันเพราะเธอเป็นต้นเหตุ

วันนี้ก็ออกมาเรียกร้องไปถึงคุณนายดาว
หยุดพฤติกรรมแบบนี้และขอบคุณสื่อที่ตีแผ่
เพื่อให้เหยื่ออีกหลายคนได้รับความยุติธรรมค่ะ
อยากจะให้คุณนายดาวสำนึกตัว
แล้วก็ยอมรับผิดได้แล้ว

เราไม่ได้มากล่าวหาคุณนายแบบลอย
เรามีหลักฐานทุกคนหลักฐานแน่นหนา
แล้วก็พี่ก็เชื่อว่าตอนนี้ยังมีผู้เสียหายอีกเยอะ
แล้วก็ที่เขาไม่กล้าที่จะมาออกมาออกสื่อ
เพราะว่าเขากลัวอำนาจอิทธิพลมืด
แต่ตรงนี้พี่ไม่ได้แค้นอะไรคุณนายดาวเลย
แต่พี่อยากว่าอยากให้เขาสำนึกแล้วก็ให้เขาหยุดเพียงเท่านี้
อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครอีก
นะฮะลองดูนะเมื่อกี้เขาบอกกี่มงกุฎนะ
ร้อยร้อยเก้าสิบเก้าป่ะคะ ยาว ค่ะ โอ้โหเรื่องนี้น่าจะยาว นะครับ